คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุอุกอาจนี้นะครับ
มือปืนเนี่ยบุกบ้านสังหารโหดยิงอกพลุนเลยนะฮะ
ดาบตำรวจซึ่งเป็นหลานชายของ
นายยกเล็กท่างิ้วเมืองนครศรีธรรมราชนะฮะ
ที่เกิดเหตุคือบ้านเล็กที่ สามสิบสี่ทับหนึ่ง ซอยหนองจิก
ถนนห้วยหูแร้งหมู่เจ็ดตำบลท่างิ้ว

เจ้าหน้าที่รุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
ก็พบร่างของผู้ที่ถูกยิง
ก็คือดาบตำรวจสุรเชษนาคนาศักดิ์อายุ สี่สิบสี่ ปี
สังกัดกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะฮะ
ถูกยิงเสียชีวิตอยู่บนพื้นหน้าบ้านนะครับ

ดาบตำรวจสุเชษนั่งพักผ่อนอยู่หน้าบ้าน

ก่อนที่คนร้ายจะหลบหนีหายไปในความมืด

เป็นหลานชายของนายชินกรนาคนาศักดิ์นะครับ
นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลท่างิ้ว
ซึ่งก็เป็นนักการเมืองท้องถิ่นชื่อดัง
ของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะ
สำหรับการตรวจชนะสูตรศพอย่างละเอียด
ของแพทย์เวรโรงพยาบาลมหาบราชนครศรีธรรมราช

ถูกยิงด้วยปืนลูกซองเข้าที่ลำคอหนึ่งนัด
แล้วก็เข้าที่หน้าอกหนึ่งนัดนะครับ
ขณะที่นายเอกราชนวลมัยอาสาสมัครหน่วยกู้ภัยนคร
ซึ่งมีภูมิลำเนาอยู่ในหมู่บ้านดังกล่าว

มีคนป่วยเป็นลมที่บ้านหลังที่เกิดเหตุนั้น
เพราะว่ามีชาวบ้านเขาผ่านมาที่บ้านของดาบตำรวจสุเชษ
แล้วก็เห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่งนอนคว่ำหน้าอยู่ตรงนี้

แต่คิดว่าเจ้าของบ้านเป็นลมเป็นแรงไม่สบาย
ทีนี้ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็รุดมาที่เกิดเหตุ
ปรากฏว่าเมื่อไปถึงพบว่าดาบสุเชษ
ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านถูกยิงเสียชีวิต
ก็เลยต้องรีบแจ้งตำรวจนะครับ

บอกว่าได้ยินเสียงคล้ายเสียงปืนดังสองนัด
แต่ตอนนั้นคือไม่ได้เอกใจ
ตอนที่ได้ยินได้ยินประมาณหนึ่งทุ่ม

ก็ไม่ได้เอกใจว่ามีอะไรเกิดขึ้น
หรือว่ามีคนร้ายเข้ามาบุกยิงใครนะครับ
ด้านชุดสืบสวนได้เบาะแสล่าสุดนะฮะว่า
มีชายวัยกลางคนเนี่ยเข้ามาหาดาบสุเชษที่บ้าน แล้วก็กำลังนั่ง
ซึ่งดาบสุเชษกำลังนั่งอยู่หน้าบ้าน
จากนั้นชายวัยกลางคนคนนั้นมีการพูดคุยกับดาบสุเชษ
ที่ชายวัยกลางคนจะชักปืนออกมายิงดาบสุเชษ
จนตกเก้าอี้แล้วก็เสียชีวิต
แล้วก็ชายวัยกลางคนนั้นก็หลบหนีไปนะครับ
ด้านของนายประเสริฐทองมนต์ลูกพี่ลูกน้องของดาบสุเชษผู้ตาย

แต่ว่าดาบสุเชษเป็นคนใจดีไม่เคยมีปัญหากับใคร
แล้วก็อยู่อาศัยที่บ้านหลังนี้เพียงคนเดียว
ส่วนครอบครัวก็พักอาศัยอยู่ที่อื่นนะครับ
ส่วนญาติอีกคนบอกว่าตกใจมากที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้
เพราะปกติผู้ตายเป็นคนตั้งใจทำงาน
เป็นคนพูดดีพูดจาดี

ในการจูงใจให้คนร้ายเข้ามาก่อเหตุบุกยิงถึงในบ้านนะครับ
วันนี้ตำรวจก็ยังลงพื้นที่ในการเก็บหลักฐานเพิ่ม
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนพุ่งปมประเด็น
ที่เรื่องของความขัดแย้งส่วนตัวนะครับ
ระหว่างผู้ตายกับคนในหมู่บ้านเดียวกัน
หรืออาจจะเป็นเรื่องชู้สาวหรือความขัดแย้งเรื่องงาน

เพื่อคลี่คลายคดีนี้อย่างเร่งด่วนนะครับ
แล้วก็ตำรวจก็บอกในเบื้องต้นบอกว่า
คนร้ายไม่น่าจะมีคนเดียวน่าจะมีมากกว่าหนึ่งคนนะครับ